คือของไอ้น่ะจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเกลียดสามีนะตอนที่เราตั้งท้องอะนะคะ
เขาทำอะไรเราจะผิดหูผิดตาเครื่องของแต่เขาก็ยังอยู่อยู่เราตลอด
แล้วพอเรามาเป็นหลังคลอดภาวะซึมเศร้า มันพลิกขั้วเลยค่ะ

เฮ้ยเราเป็นคุณแม่เราอยากเป็นมากๆเลยอะ
เราอยากเป็นแบบคุณแม่เราอยากทำอนุออกมาให้ดีเลี้ยงลูกออกมาให้ดีทำทุกอย่างเองไปซะทุกอย่าง

แล้วสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ภาพในหัวของเราเนี่ย มีคุณแม่เข้ามามาพูด
มีสามี มีตะค่อม มีอะไรอย่างนี้ มันจะมีความคิดเห็น หนึ่ง สอง สาม แม่เธอแม่ฉัน หนึ่งงู้นอย่างนี้มาไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
จนเรารู้สึกว่าเราจะเป็นบ้า แต่พอพ่อเสียปุ๊บไม่นอนแทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งเดือน
ก็เลยต้องไปหาหมอ หาหมอจิตแพทย์เป็นครั้งแรกเลยที่ไป
ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ
รายการที่จะพาทุกคนไปรับฟังเรื่องราวประสบการณ์ของแขกรับเชิญของเรานะคะ
ที่จะเผยให้เห็นถึงมุมมองทางความคิดความรู้สึก แล้วก็มุมมองทางสุขภาพจิตที่วนเวียนอยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
เรื่องแรกที่เราสามารถทำได้คือการพูดคุยกับคนอื่น แล้วก็รับฟังคนอื่นค่ะ
ต้องขออธิบายก่อนเผื่อใครคิดภาพไม่ออก คือจริงๆมันมาจากหลายปัจจัย แต่ว่าเรื่องที่ชัดเจนที่สุดคือเรื่องฮอร์โมน
คือเวลาผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงจะสูงมาก แล้วพอคลอดออกมาเนี่ยมันจะตกฮวบเลย มันเหมือนกับฮอร์โมนสวิง อารมณ์คล้ายๆโยโย่ลดน้ำหนักนะคะ
แล้วยังไม่พอเนี่ยพอคลอดปุ๊บยังจะต้องเจอปัญหาต่างๆนานาที่ตามมาเมื่อเรามีเด็กคนนึงออกมาแล้วด้วย
และที่สำคัญก็เธอเป็นลูกสาวของนักแสดงตลกที่เพิ่งเสียไปเมื่อสองสามปีที่แล้วนะคะขอต้อนรับคุณไอ้นพัชรินค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านๆมาในการเป็นคุณแม่ โห จะเริ่มเล่ายังไงดีอะคะ เอา
แบบมันช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะเอาช่วงเวลานี้ก่อนก็ได้ค่ะ ว่าลูก ลูกสาวเป็นยังไงบ้างตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
คือตอนนี้นะคะ ลูกสาวไออายุ แปด ขวบ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของคนเป็นแม่เลย

ก็คือหนึ่งเลยนะคะ เขาทำอะไรเองได้ หากินเองได้ แต่งตัวเองได้อาบน้ำเองได้ จัดเรียง
คือเขามีแบบแผนในการทำทุกอย่างเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเราเหมือนแต่ก่อน
นอนเองได้อะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาทำเองทุกอย่างได้หมดโดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไรเราเลย
ก็คือในห้องคลอดที่คลอดลูกมา บอกว่าที่เขาบอกกันว่า เฮ้ย ตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบบรรยายไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นเงี้ย

คือจะบอกว่าคือตัวไอซ์เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบคาดหวังหรือคิดอะไรในเรื่องของการแบบตั้งครรภ์
แล้วก็คิดล่วงหน้าจะไม่ค่อยได้คิด จะไม่ค่อยได้คิดมาก
จำได้เลยว่าวันที่ไปคลอดน้องเนี่ยก็คือไปกับแฟนใช่ไหมไปกับแบงค์
แล้วก็ตีห้าก็ออกจากบ้านไปขับรถไปหาหมอนู่นนี่นั่นแล้วก็นอนรอคลอดปกติ
ใช่เราก็ไปตามปกติไม่มีตื่นเต้นไม่มีอะไรเพราะเรารู้ว่าแบบว่าเดี๋ยวพอเราได้เข้าห้องผ่าคลอดเนี่ย
เราก็จะแบบเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วคือทุกอย่างมันโฟไปหมดโฟจนเรารู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยทำไมมันดีจังวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบพอพอเราได้ได้เตรียมตัวเข้าห้องคลอด อืม
พอได้คลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ระหว่างคลอดอะคือเราไม่เคยรู้เลยว่า
ตอนคลอดบล็อกหลังอะมันแบบมันสุดปังขนาดไหน
ปังคือ เจ็บเหรอ?คือ แบบว่า
คือเราอะคือเราอะในหัวคือเราบอกเลยว่าเราขี้กลัว
เราขี้กลัวเราก็จะไม่มีไม่คิดไว้แล้วว่าเราจะไม่คลอดเองธรรมชาติแน่ๆ
เพราะเรา ก็นึกภาพต่างๆนานาคือเราก็ชอบอย่าชอบดูอะเนาะ อืม
อยู่ยุคเดียวกันจะมีสื่อหลายๆอันที่แบบ ทำให้การคล่ อดดูโหดร้าย ใช
ผ่าคลอดแล้วใช่ไหมล่ะเออพอ เราเข้าไปในห้องคลอดเนี่ย เออ
เราก็เตรียมตัวคือเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นเต้น
จะแบบชิลจะทำให้ตัวเองชิลที่สุด
แต่พอแบบสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือการบล็อกหลังสำหรับเรา
มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบมันใหญ่แล้วรู้สึกว่าแทงเข้าไปที่ไขกระดูกไขสันหลังเราไหม
แล้วมันเจ็บมาก แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคือเจ็บปวดที่สุดของการคลอดลูก
เพราะเขาแบบพอบล็อกหลังเราไปเสร็จปุ๊บช่วงล่างเราจะไม่รู้สึกอะไรแล้วถูกไหมคะ
แต่เรารู้สึกแล้วว่าแบบคุณหมอเนี่ยขย่มเรา
ฮึบเรา รู้สึกว่าตัวเราแบบ มองไม่เห็นค่ะเขา กั้น เขา กั้นแต่เราก็ดันแพ้ ยาบล็อกหลังอ๋อคือมองมองเห็นมองเห็นไหมตอนนั้น มองไม่เห็นอะ การ
ทานโทษนะคะ เราแบบ อ้วกอะค่ะ อ้วกแบบอ้วกใส่ตัวเต็มคือจนเราลืมโฟกัสด้านล่างไปเลย
มันรู้สึกแบบ เอ่อ ตรงเนี้ยเราลืมหายไปเลย
คือตอนแรกเราเวียนหัวมากเราปวดหัวมากอยู่กับไอ้ตรงเนี้ย คือเราลืมด้านล่างไปเลย
อุ๊ยลูกออกแล้วเหรอคะ ลูกออกแล้วเหรอคะ ลูกลูกเป็นไงบ้างคะ
คือ เอ้ย เออว่ะ มัน มัน มันใช่จริงๆด้วยที่เขาพูดกันว่า
เวลาลูกเราคลอดออกมาสิ่งที่เราถามเลยว่าลูกอะครบสามสิบสองไหม

ก็ถามจริงๆเลยว่า ก็ถามจริงๆลูกหนูครบสามสิบสองไหมคะเป็นยังไงไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกตอนขณะที่คลอดพุกออกมาครบสามสิบสองไหมแล้วครบ
เราได้ยินได้ยินเสียงร้อง มันเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนั้น?ได้ยินคุณหมอบอกโอ๊ย
เล่าแล้วจะร้องไห้นี่นี่นึกย้อนขึ้นไปนี่คือแบบไม่ไม่ได้นึกย้อนเรื่องนี้นานมากเลยนะคะพอแบบ
พอเรารู้สึกว่าครบสามสิบสองแล้วเขาร้องไห้แล้วเขาอยู่ข้างๆเราอะ
พยาบาลก็บอกว่านี่นะคะลูกนะ
คะเขาจะเอารูปมาให้ดูแล้วเขาก็เปิดเพศให้ดูนะคะ ว่าแบบผู้หญิง
คือหมายถึงเอามาโชว์เลย ใช่ใช่แล้วก็แบบโอ๊ยลูกโอ๊ยแบบ ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นโมเมนต์อย่างนั้นจริงๆที่เขาบอก
ใช่คือเป็น moment ที่แบบเร็วไวฉุกละหุก
ฉันไม่รู้จะรับมือกับสิ่งไหนก่อนดีแล้วสุดท้ายมันก็จบ
จบลงตรง ตรงนั้นเลย เอ้ยลูกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแบบเราอาจจะมีบางทีแบบคาดการณ์ว่าแบบ
เอ๊ะในห้องคลอดเนี่ยเขาจะทำอะไรเราบ้างวะ
เขาจะนานไหมเนาะฉันจะเจ็บปวดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

มันเป็นเรื่องสนุก มันเป็นเรื่องที่มันเกิดในห้องคลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนแรกเนี่ย คือแฟนไอซ์จะเข้าไปด้วย
คือขอเข้าไปดูด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องเข้าไปดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเข้าไปจะเป็นภาระหมอเพิ่มเปล่าๆ
เพราะว่าแบบเขา เห็น เลือดใช่ไม่เพราะเขาเห็นเลือดเขาเห็นอะไรแล้วเขาจะกลายเป็นเป็นลมเดี๋ยว โค้ชหน่อย
เพราะว่าที่ผ่านมาคือแบบเอ่อสามีสามีคุณแม่เนี่ย เยอะมากที่เป็นแบบนี้
ก็จะกลายเป็นแบบพยาบาลก็ต้องมาดูแลสามีแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
อะพอผ่านโมเมนต์นั้นมาแล้ว หลังคลอด ภาวะซึมเศร้าที่ไอซ์เคยเจอ
มันเป็นยังไงบ้างคะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
รู้ได้ยังไงว่าเป็นมันมันยังไงเอ๊ะทำไม
คือเดี๋ยวขอเท้ากลับไปนิดนึงช่วง ที่แบบว่าเราเราท้องอะนะคะ ค่ะ
เราก็จะมีฮอร์โมนสวิง สวิงที่แบบว่าที่เขาชอบพูดกันว่าแบบ
อยากนู่นผิดปกติอยากกินยางลบอยากกิน อยากกินยาง
ไม่ได้อยากไอไม่ได้อยากแต่ว่าแบบเพื่อนไออยาก
คือมันจะมีแบบแบบฮอร์โมนที่แบบฉันอยากกินอะไรแปลกๆฉันอยากกินอะ
ฉันอยากกินผักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอซ์จะเป็นฮอร์โมนที่ประเภทที่ว่า
ด่าสามี ใช่ ซึ่งซึ่งปกติในชีวิตจริงอะไม่โมโห
ไม่เคยไม่เคยแบบด่าเขาด้วยด้วยคำที่แบบรุนแรงมากๆแต่ณช่วงนั้นอะ
เป็นเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากหาคำอะไรมาก็ไม่รู้ด่าเขาให้เขารู้สึกว่าเจ็บปวดมากที่สุด
อยากถ่ายเทความเจ็บปวดอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบแบบไม่รู้ไปโกรธไปเกลียดอะไรเขามาจากไหน
ด่าแบบคำที่เรารู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมันพีคมากมันแบบโอ้โหคำนี้ได้ยินนะ
เธอจะต้องแบบเจ็บปวดแน่เลยก็ด่า แต่เขา ไม่ แล้วอยากด่าคนอื่นด้วยไหม
อยากด่าแต่สามี ใช่คือของไอ้น่ะจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเกลียดสามีนะ
ตอนที่เราตั้งท้องอะนะคะ เราจะเกลียดสามีมาก เขาทำอะไรเราจะผิดหูผิดตาเขวี้ยงของ
แต่เขาก็ยังอยู่อยู่เราตลอดเขาจะไม่เคยออกไปไหนจากบ้านไม่เคยออกไปไหนจากห้อง
ไม่เคยอะไรเลย ก็จะอยู่กับเราตลอด อันนั้นในช่วงตั้งท้อง เออ แล้วพอเรามาเป็นหลังคลอด
ภาวะซึมเศร้า มันพลิกขั้วเลยค่ะ มันพลิกคือตอนที่เราแบบเฝ้าลูกนอนอย่างเงี้ย จากที่อยากด่าเขา
เรารู้สึกว่าเราอยากได้อะไรสักอย่าง แบงค์ปีบปีบนู่นนี่นั่นให้ไอหน่อย
แต่จังหวะเขาปิดประตูอะปิดประตูห้องไปแล้วคือเดินออกไปแล้วอะ
เขาไม่ได้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ยินอะ แล้วเราก็นั่งร้องไห้ ทำไมไม่ฟังฉันอะ
ทั้งที่เขากำลังเดินไปทำสิ่งนั้นให้เราอยู่
ใช่คือแบบเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ขานตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกว่าหุยมันเศร้ามากเลยอะมันเศร้ามากเลยทำไมแบบเขาไม่รับฟังเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในมุมกลับกันของไอซ์ก็ยังโชคดีที่ว่าเหมือนแฟนไอซ์เป็นคนชอบทำการบ้านชอบแบบศึกษา
ชอบอ่านว่า เอ่อ แม่หลังคลอดอะควรทำยังไง แล้วเราจะต้องรับมือกับแม่หลังคลอดยังไง
ทุกครั้งที่เวลาไอปั๊มนมอะค่ะ แฟนไออะจะต้องตื่นมาอยู่ไอตลอดโดยที่เขาตื่นเอง
แล้วเขาก็จะเป็นคนปลุกเราอะมาปั๊มนมเองเขาก็จะตั้ง เวลาเลยวันหนึ่งจะเป็นสามเวลา อืม
ตอนดึกต่อให้เขาจะทำงานช้าอยู่อันแค่ไหน เขาจะต้องมานั่งอยู่กับเราด้วยจนกว่าเราจะปั๊มนมเสร็จ
อันนี้คือสิ่งที่เขาทำเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้เราก็มีเพื่อน
ไอคิดว่าคนที่เขาแบบเป็นคุณแม่หลังคลอดเวลาฉันต้องทำอะไรหนักๆเองจะต้องเอ่อซักของทุกอย่างของลูกล้างของทุกอย่างของลูกเองอะ
มันจะเลยรู้สึกเหนื่อยทับถม แต่ของไอ โชคดีว่าแบงค์อะทำให้ทุกอย่าง อืม อื้อฮื
แบงค์ล้างขวดนมลูก แบงค์ซักผ้าอ้อมลูก แบงค์ณตอนเด็กนะคะ แบงค์เอาลูกอาบน้ำ
เขารู้สึกว่าว่าเขาแบบเขากลัวเขาเขาเราเคยถามว่าทำไมเขาถึงต้องอาบน้ำให้ลูกอะไรเงี้ยเขาบอกเขากลัวเราทำได้ไม่สะอาดมาก
พอ เออ เราก็ไม่รู้ว่าจะดีใจถือว่าว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ ว่าเขาก็ทำทุกอย่างแล้วก็จะบอกว่าบ้านไอซ์อะค่ะโอ้โห อย่างนั้นเลย เออ
เลี้ยงลูกกันเอง เราไม่ได้มีพี่เลี้ยง ตั้งแต่วันแรกที่คลอดมาจนถึงวันเนี้ยเราก็ยังเลี้ยงลูกกันเองอยู่ เหมือนแบบชีวิตเราก็อยู่แต่กับลูก ศึกษากันอยู่แต่กับลูก
แต่ณช่วงข้อแรกๆอะค่ะ เราอยู่บ้านแม่ เราอยู่บ้าน พ่อ บ้านแม่บ้านพ่อเรา ก็จะมีแหละ พ่อแม่เลี้ยงลูก อืม อืม ค่ะ อา
สมัยฉันสมัยฉันสมัยฉันมันจะ มีมามันมี ใช่แต่ว่าพอแบบพอช่วงที่เราเลี้ยงลูกแม่ก็จะชอบแบบเอาลูกเราจับพลิก พลิกหัว เพื่อให้ ลูกเราหัวสวยอะไรอย่าง เงี้ย เอ อา อืม อืม เออ ก็
มีความเชื่อของ เขาที่ทำ อยู่ อืม เออเออ เออ ใช่ใช่ใช่เราก็พลิกเขาพอลูกนอนได้สักประมาณแป๊บนึงอะยายก็พลิกพลิกพลิกพลิกจนเรารู้สึกว่าแบบ แบงค์มันก็อยากให้ลูกนอนยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ แบงก์ก็หรือณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราคิดไปเองเยอะมาก เรากลัวว่าแบบแบงก์จะรำคาญแม่เรา หรือเราแล้วเราก็กลัวว่าแบบแม่เราอะจะไปพูดหรือจะไปทำอะไรเราอะไรให้มันเกินความเป็นพ่อเป็นแม่ของเรานี่
นี่คือในหลังคลอดหลังคลอดคือไปอยู่บ้านพ่อแม่เราแล้วเขาก็ฝาสามีก็มาช่วยอยู่ด้วยอยู่กันเต็มเลย
ใช่ แล้วเรา รู้สึกว่าเหมือนเวลาเขาคุยหรือเขาแบบแสดงความเห็นกันอะเหมือนเขาแบบ ฉันเป็นอย่างนี้นะฉันเป็นอย่างนี้แต่ในการแสดงความเห็นอะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันเลยนะ อ่า
แต่อีนี่นะ ถ้าแม่ไม่อยากให้แบงค์มาอยู่อะ ป่ากลับบ้านเลยแม่ แบงค์ไปกลับเรากลับไปอยู่คอนโดเลยแบงค์แบบแบบแบงค์ทำอะไรอะแม่ไม่ชอบแบงค์ตรงไหนอะหรือว่าแม่เป็นอะไรอะแล้วแบงค์ทำอะไรอะเป็นบ้า
คือคนอื่นเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเขาไม่ได้ทะเลาะกันคือเขาแค่ปรึกษาอะไรกันเขาคุยกันแบบยิ้มหน้าหวานปกติแต่เราคิดว่าเขาทะเลาะกันเราคิดว่าเขาต้องมีเอ๊ะนี่เอ๊ะนั่นเอ๊ะอะไรคือคิดไปเยอะคิดตั้งนานาร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เสียใจเสียใจแต่ก่อนที่เราจะร้องไห้เน
หัวให้ลูก เอ๊ะวันนี้ยายเก็บผ้าอ้อมให้ลูกก่อนผ้าอ้อมแห้งหรือยัง คือมันมัน ไอ้ไอ้คิดเยอะมาก คิดคือโดยปกติเป็นคนคิดเยอะอยู่แล้ว แล้วพอมาเป็นหลังคลอดคิดทุกอย่างเยอะไปหมด คิดเอง คือเหมือนเราคิดเยอะ ไปหมด คิดมากกว่าเดิมอีกที่ที่เคยเป็นมา คิดแบบคิดมากๆมากๆมากๆจนแบบที่อย่างที่ไอ้บอกไปคือระเบิด ระเบิดก็คือร้องไห้ พอร้องไห้เสร็จปุ๊บพอเขาบอกว่าฉันเป็นอะไรกันฉันไม่ได้เป็นอะไรกันเลยสักหน่อย แล้วก็กลับ อืม อืม
เกลียดคุณหมอบอกเดี๋ยวรอดูหลังท้อหลังคลอดนะ

แสดงว่ามันเป็นไปตาม มันจะเป็นคล้ายๆ กัน ฮอร์โมนอะ
อันนี้คือแบบอ้อนเขาห่วงเขารักเขามาก
คือแบบแบบ โอ๊ยแบงค์
แต่มันก็ยัง ยัง ก็ยังเป็น แต่พอเป็นเสร็จปุ๊บเรารู้แล้ว
ไอ้ตรงจุดพีคเนี้ยมันดึงแล้วเรารู้แล้ว
แล้วก็กลับไปเบากับตัวเอง อ่าเหมือนเริ่มเหมือนเริ่มมีสติว่า
เริ่ม รู้ ใช่ ใช่พอเรารู้สึกว่าเราแบบ อ๋อนี่คือ อาการซึม เศร้าหลังคลอด
manage กับตัวเองได้แบบดูแลใจตัวเองได้ดูแลความคิดตัวเองได้
มันไม่เป็นแล้ว ใช่เราก็แบบพยายามปรับตัวเอง เอาหายได้ด้วยตนเอง
พยายามปรับคิดของตัวเองอย่างเช่นก็ตอนที่เราช่วงที่เราเลี้ยงลูกเนาะ
ก็จะเป็นแบบ เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยนะฉันเนี่ยป้อนกล้วยกล้วยบี้ให้เธอกิน
อะไรอย่างเงี้ย เออ ผสมกับ อ่า ซีรีแลกหรือข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ยายก็จะพูดประมาณนี้แต่ยายจะไม่เคยก้าวก่ายอะไรเราเลย
แม่เราจะไม่เคยก้าวก่ายอะไรเลย คือแม่ก็จะให้เราเลี้ยงลูกตามแบบแผนเราไปว่า
ให้กินนมแม่ถึงเท่าไหร่อะไรยังไงคือปกติแต่แค่เขาแค่แชร์ให้เราฟัง
อันไหนเราทำตามได้เราก็ทำตามอันไหนเราทำตามไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่า
เท่านั้นเอง มันก็ดีต่อเราด้วยค่ะ แล้วเรา แต่ตอนที่เราเป็นซึมเศร้าเวลาแม่มาพูดอะไรอย่าง
เราเสียใจ ไหมนึกว่าเขาว่าป่ะ เก็บ เลยแบบ รู้ว่าเขาว่าว่าเราเลี้ยงลูกไม่ดี
นึกว่าเขาว่าว่าแบบเนี่ยเวลาอาบน้ำลูกนะหนูต้องจับอย่างนี้นะ
หนูต้องท้ายทอยคออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เราเราในความคิดเราอะนะ
เป็นแม่ของลูกคนแรกของเรา เราก็อยากดูแลลูกด้วยตัวเอง
ฉันก็ศึกษามานะ ตอนที่เราคลอดคุณหมอก็เรียกเราไปแบบ
เทรนไปเทรน เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะทำอะไรไหมแล้วก็จะมีเสียงคุณแม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะแบบ เราทำไม่ดีเหรอวะ เราไม่ดีตรงไหนวะ เราแบบเป็นยังไงวะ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
อุ๊ยทำผิดแน่เลยแล้วมันกลายเป็นไม่กล้าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โมโหคนอื่นโทษตัวเองอย่างเดียว ใช่
เปลี่ยนจากที่ด่าสามีอย่างหนัก

ไม่ว่าใครจะพูดอะไร รอบข้าง ก็ตามพลิกไปหมด
มันพลิกไปหมดแล้วกลายเป็นแบบร้องไห้ง่ายอะไร
แล้วมันก็ค่อยๆแบบ เรียนรู้ด้วยตัวเอง
เข้าใจด้วยตัวเองสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไร

มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่ไอรู้สึกว่า
มันส่งเสริมให้เราแบบซึมเศร้าในในหลังคลอดเนี่ย
อืมไอคิดว่า

เฮ้ยเราเป็นคุณแม่เราอยากเป็นมากๆเลยอะ
เราอยากเป็นแบบคุณแม่เราอยากทำอันนู้นออกมาให้ดี
ทำ เอ่อ เลี้ยงลูกออกมาให้ดี

ใช่ว่าฉันต้องเป็นแม่แล้วเนี่ยฉันฉัน
คือมีภาพของคุณแม่ตัวเองที่เป็นคุณแม่อยู่ ว่ายังเป็นอย่างนี้ มันมี เราต้องมีอยู่
เราอุ้มเขามาเก้าเดือนเนี่ยภาพในหัวเรามีตั้งแต่เดือนแรกเลย
มันต้องแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ภาพในหัวของเราเนี่ย

เข้ามามีสามี มีตะค่อม มีอะไรอย่างนี้ นู่นนี่นั่น
ตาค่อมก็บอกว่าไม่ต้องโกนหัวหรอก
สมัยก่อนเราก็จะแบบอาจจะต้องโกนหัว
แล้วก็ผมมันถึงจะขึ้นเยอะอะไรอย่าง เงี้ย อ่า
เออ ไม่ต้องโกนหัวหรอกสมัยเนี้ย โอ้โห โกนหัวไปมันไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้น
พ่อเรานะ แต่เราก็ไม่ได้โกนนะเราก็เชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็กลุ่มอีกมันมันจะมีความคิดเห็นหนึ่งสองสามแม่เธอแม่ฉันหนึ่งงุ้นอย่างนี้มาไปหมดอะไรอย่างเงี้ย

นี่ลูกฉันนะ เข้าใจป่ะแต่เราทำอย่างนี้กับคนในครอบครัวไม่ได้ไง เออ
สิ่งที่เขาพูดมามันคือความหวังดีทั้งหมด
แต่เหมือนว่าเราอะมีไมล์ในหัวเราแล้วว่าเราจะทำยังไงกับลูกเราบ้าง
คือทุกคนก็มีความคาดหวังในสถานการณ์นี้ ทุกคนมีมี ใช่ หลานหลานฉันคนแรก
เออหลานบ้านนู้นบ้านนี้คนแรกอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เลยกลายเป็นเพราะว่าความคาดหวัง อืม
เราไม่ได้ทำไงเรากลายเป็นแบบอย่างที่บอกมีนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคอย
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดี สุดท้ายแล้วเราก็แชร์แชร์กันแล้วมันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดี
สรุปคือของไอซ์เนี่ยไม่ได้ปรึกษาคุณหมอ แต่เพื่อนๆมี อืม เพื่อนๆมีปรึกษาคุณหมอ
เยอะค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่า เอ อ อย่างอย่างอย่างเพื่อนๆเนี่ยค่ะ บางคนเขาก็มีพี่เลี้ยง หนักเหรอคะ คือคือหมายถึง เขา
พอมีพี่เลี้ยงเนี่ยตัวเขาไม่ได้โฟกัสกับลูกแล้ว เขาก็จะโฟกัสที่กับตัวเองแล้วเพราะเขามีพี่เลี้ยงช่วย นึกออกไหม อ่
เขาเขามีพี่เลี้ยงช่วยกล่อมนอนช่วยทำนู่นทำนี่เขาก็จะมีเวลามาโฟกัสกับความรู้สึกตัวเอง ก็กลายเป็นแล้วก็จะ ยิ่งดิ่ง
เออกลับกลายเป็นครุ่นคิดไปใหญ่ครุ่นคิดไปใหญ่ถูกไหมคิดนู่นคิดนี่ฟุ้งซ่านแต่เราเนี่ยเราอยู่กับลูกเราก็ให้ลูกตลอดทำนู่นทำนี่ทำให้ลูกมันเลยกลายเป็นว่าไอ้เวลาที่เราจะต้องมาฟุ้งซ่านเรื่องพวกเนี้ยมันก็ถูกแบ่งทอน ไปบ้างเขาไป

เออ แบบแบบเวลาที่เราจะฟุ้งซ่านเรื่องเนี้ยไปอยู่กับลูกครึ่งหนึ่งแล้ว เราก็แบบไม่ได้แบบดิ่งมากพอจะดิ่งก็เออฉันจะต้องไปอาบนี่ให้ลูกฉันจะต้องไปทำกับข้าวให้ลูกฉันจะต้องไปทำนู่นทำนี่ให้ลูกมันมีอะไรให้ทำมันก็เลยแบบไม่ได้จมอยู่ตรงนั้นนานๆแต่ คนแต่อย่างบางคนเพื่อนไอ้อะค่ะเขาอยู่กับตัวตัวเขาเองอย่างเงี้ย เอ๊ะอ๋ออย่างงี้ถ้าถ้าถ้ามินจะบอกว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วอะถ้าเราอยากจะ บรรเทาแล้วกันบรรเทาอาการซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยคือเราก็ควรจะหากิจกรรม ทำ ใช่ ใช่จริงๆ

แก้กันตลอด เราจะช่วยกันแบบประคองอารมณ์กันตลอด ตั้งแต่ สมัยสวิงแบบ ปรีดๆแล้ว เขาโอ้ เออ เราจะบอกว่า แบบเราโชคดีนะแบบแฟนเราเข้าใจทุกเรื่องเลยอะเข้าใจอารมณ์คืออย่างที่บอกไปเหมือนเขาแบบอิงการศึกษาศึกษาเขาจะเน้นศึกษาอย่างเดียวอะอ่านอย่างเดียวฉันจะอ่านอย่างเดียวฉันจะต้องรับมือกับผู้หญิงคนนี้ให้ไอืม แต่เขาเข้าใจใช่ไหมตอน ตอนที่เราแบบด่าเขา หนักๆช่วงท้องเนี่ยด้อะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มันก็ทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ ช่วยกันแชร์ถ้าเกิดเราแชร์กับสามีแล้วมันยังไม่พอสำหรับเราอย่างเงี้ยไอ้ก็แบบแนะนำให้ไปแบบ อืม
พบคุณหมอแต่ว่าขั้นแรกลองหาอะไรทำก่อนเนอะง่ายมากเอาอะไรใกล้ตัวก่อนเลยหาอะไรทำพาลูกไปทำกิจกรรมก็ได้เดี๋ยวเนี้ยกิจกรรมติดเด็กเยอะมากเด็กเด็กเล็กเล็กก็มีใช่ไหมค่ะใช่มีเยอะแยะเลยเด็กเล็กเนี้ยเด็กเล็กเนี้ยมีอะไรทำเยอะกว่าเด็กโตอีกหรออ่าหากิจกรรมทำนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่เตรียมตั
อันนี้ความคิดเห็นไอนะรูปร่างเรามันกลับมาไม่ไม่เฟิร์มเหมือนเดิมมากอ่าฉันเคยมีซูดมีทรงมีโอมีเอวเฮ้ยมันแบบมันลดช้ามาก
หน้าอกฉันเคยแบบนี่นั่นมันอุ้ยมันแบบมันเปลี่ยนแปลงคือทุกอย่างเราก็จะมาอยู่กับตัวเองแล้วเราก็จะพะวงกับรูปร่างที่เราเคยมีอันนี้ก็เป็นไปได้นะ อ๋อเหมือนแบบอุ๊ยฉันฉันท้องเสร็จแล้วฉันเพละอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ อะไรอย่างเงี้ยฉันเพ่แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอะอยู่กับมันได้เรารู้สึกว่าเราทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อะก็แบบก็ทำกลับไปเป็นเหมือนเดิม

ของไอซ์จะเป็น ที่ลูกตอนใช่ตอนลูกเข้าโรงเรียนจะเครียด หมายถึงความเครียดของเรา
คือเราก็กลัวว่าลูกเราจะไปทำอะไรใคร

คือมันจะคิดวนเวียนอยู่ในหัวตลอด
กลัวกลัวกลัวแบบคนนู้นคนนี้จะว่าลูกเรา

คือ ระแวดระวังไปซะทุกเรื่อง

วันนี้เออนินลามีเล่นกับเพื่อนแรงนะคะอะไรเงี้ย

ผู้ปกครองจะแบบจะแบบอยากให้ลูกเขาเล่นกับลูกเราไหม

ไปคิดเยอะจนจนแบบคิดมากๆ

ยังไม่หายเลยไอ้อะยังไม่หายคิดแบบว่า กำลัง
จะถามพอดีเลยว่าแก้ปัญหาตรงนี้หรือยัง

มันเป็นมาตลอด มันเป็นเป็นช่วงๆ
มันเป็นเป็นช่วงๆแบบช่วงที่แบบแรกเริ่ม

ช่วงนี้แบบเออน้องนิลาคุยตลอดเลยนะคะ
เรื่องคุยช่างแต่ถ้ามีตีกับเพื่อนเด็กอะ
มันจะมีแบบตีกันเถียงกันทะเลาะกันไม่ชอบกันเธอชัด

เราทำยังไง วันหนึ่งเครียดมากอืม
จนแฟนเนี่ยบอกเราว่า

ไม่ต้องมาสนใจเรื่องของเด็ก มันไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่

สมัยก่อนตอนที่เราเรียนหนังสืออะ
เรามีไลน์ไหม ก็ไม่มี
ไลน์กลุ่มผู้ปกครองมีไหมก็ไม่มี

จนเป็นเธอเป็นฉันได้ถึงทุกวันนี้

ไปแบบโฟกัสที่คุณครูมากๆ

ก็เลยปล่อยปล่อยไปเลยว่าให้เขาเผชิญโลกของเขาไป
เขาจะแบบเขาจะแบบดีกับใครเจอเพื่อนคนไหนดีเจอเพื่อนคนไหนไม่ดี
มีเพื่อนสนิทเป็นใครอะไร ให้เขาได้เรียนรู้ไป
แต่เราเป็นพ่อแม่มีหน้าที่อย่างเดียวกลับมาบ้านถามลูกว่า
วันนี้เป็นวันนี้ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะเล่าให้แม่ฟังหน่อย

ของไอซ์ไอซ์จะเป็นคนคุยกับลูกตั้งแต่ลูกเข้าโรงเรียนเลยค่ะ
ตั้งแต่แบบเข้าปหนึ่งเป็นพี่ปหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเล่าแล้ว
ก็จะมีเรื่องแบบอุ๊ยวันนี้แบบหนูชอบพี่คนนี้จังเลยค่ะ
เขาก็จะมีเรื่องของของความคิดของเด็ก
มันจะหายไปแต่ละวันเรื่องจะไม่ซ้ำกัน

เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ถามความสุขกับความทุกข์

ไปเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่นคิดแทน
อันนี้คือสิ่งที่แบงค์สอนไอซ์อะ ที่
ที่ไอซ์ลดความเครียดลงมาได้นิดนึง

พ่อแม่คือตัดขาดกับลูกไปเลยอยู่โรงเรียน

ขนาดพ่อแม่ธรรมดาทั่วๆไปอะเขาก็ยังเจอความคิดเห็นมากมายจากคนรอบข้าง

มีความกดดันอะไรบ้างไหมคะกับ ความคิดเห็นเหล่านั้นอื มีคนช่วยช่วยเราเลี้ยง ลูกเสมอ
กดดันไหมคือไอซ์จะเป็นคนปล่อยโฟมากๆมากๆมากๆมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าใครก็แล้วแต่จะมาว่าไอได้ มาว่าแบงค์ได้ แต่ห้ามว่าลูก
เพราะอะไรถึงห้ามว่าลูกแม้ลูกแตะไม่ได้เลยนะ ใช่ลูกเรา
ลูกเราถ้าแบบ อืม ตำหนิหน่อย ติงหน่อยไม่ได้เลยนะ ได้ ติงได้ แต่ถ้าติง ติงจริงๆนะ เออ ไม่
ไม่ใช่ติงแบบเหยียดนะอะไรอย่างเงี้ย อย่างแบบเราเราในช่องเราจะเคยมีคลิปที่แบบให้นิลาไปขอเงินคุณตา
ขอเงินไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ เป็น mission ให้เด็กไปทำแล้วแบบนิลาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าพูด เป็น mission ให้เด็ก ไปทำ
คุณตาอยากได้อะไรจะไม่ค่อยกล้าพูดไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรเราก็เลยพยายามให้เขารู้สึกว่าสิ่งนี้เขาอยากกินขนม
เราก็ต้องให้เขาแบบอะเราไปขอเงินคุณตาซิอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเขาก็แบบมีคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบเด็กแก่แดด ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบ คือเขาไม่ได้มองว่าตรงนั้นเป็น mission ของของคลิป เชื่อป่ะเราย้อนกลับไปดูคลิปเรา
คือแบบฉันน่ะพูดเยอะกว่าลูกอีกเข้าใจป่ะแล้วแบบลูกก็ไม่ได้พูดอะไร
เออเราก็ต้องก็มีแบบสู้กลับไปอะไรเงี้ย

เขา ก็จะใช้เปิดการ์ดหวังดีไงจริงไหม

เรื่องความคิดเห็นคนมันกั้นกันยากมากๆ
มีอย่างแบบเอ่อลูกไอซ์อะค่ะช่วงแรกๆอะเขาก็จะเป็นคนที่แบบชอบยืนถอยหลังแล้วก็

เวลายืนอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยเขาก็จะพิง

สวัสดีค่ะ นิ้วเป็นไรไม่รู้นิ้วหยิกนิ้วงอ

มาก จนแบบคอมเมนต์ว่าแบบน้องนิลาพูดเสียงดังหน่อยนะคะแบบ
อยากได้ยินเสียงนินทาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำแนะนำอย่างเงี้ย
คำแนะนำไหว้สิคะ พูดเสียงดังสิคะ พูดคำว่าคะสิคะ เนี่ยเราไปสอน แต่ถ้ามาพูดคำ

ค่ะ มาว่าลูกเราว่า แก่แดดเราสอนยังไงอะ อืม
เพราะเราย้อนไปดูในคลิปที่ที่ที่คุณมาว่าเรามันไม่มีอะไรเลยจริงๆ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแนะนำอย่างนี้นี่คือการแนะนำ

อะไรที่เป็นคำแนะนำที่เรารู้สึกว่าอันนี้เอาไปทำ

แล้วทุกวันนี้ลูกเราก็บุคลิกดีแล้ว
เลย น่ะด้วยฝีมือของคุณแม่และทุกๆ คน จริง แล้วก็ชาวเน็ต
ที่ช่วยกันเลี้ยงลูกเราขอบคุณนะคะ
จากประสบการณ์ที่เลี้ยงลูกมาแปดปีแล้วเนี่ยค่ะ
คิดว่าความยากของการเป็นพ่อแม่ คืออะไรคะ? อืม
คือความยากของพ่อแม่เนี่ย เอาของพ่อแม่ก่อนนะ
พอมีลูกแล้วเนี่ย เนี่ยลูก พ่อฉันบ้านนี้เลี้ยง แม่ฉันบ้านนี้เลี้ยง
ความยากคือต้องจูนยังไงให้ไม่เอาอิงบ้านเธอบ้านฉันมาเลี้ยงลูก
อันนี้คือในความยากในส่วนพ่อแม่ ม
เราก็จะมีเถียงกันเธอเลี้ยงอย่างนั้นฉันเลี้ยงอย่างนี้
อันนี้คือพ่อแม่ละ เราคิดว่าหลายๆบ้านน่าจะเป็นว่าแบบ
บ้านฉันเลี้ยงอย่างงี้ บ้านฉันเลี้ยงแบบนี้ บ้านฉันเลี้ยงแบบนี้ แต่สุด อ่า
ฉันจะเลี้ยงอย่างนี้ ฉันก็จะเลี้ยงแบบนี้ทำไมอะลูกฉันอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาปรับและ อันนี้คือสิ่งที่ยากสำหรับคนเป็นพ่อแม่
แต่สิ่งที่ยากของการ การที่เราเลี้ยงลูกก็คือ
เราหยุดความคิดตัวเองไม่ได้อะว่าแบบ ลูกจะโตไหมพอโตมาลูก จะเป็นยัง เขาเรียก ว่าอะไรเออความกังวลใจอะ ความกังวล ใจ
เรากังวลว่าพอลูกเราโตมาแล้วอะมันจะเป็นยังไงวะ พอลูกเราเรียนจบแล้วอะมันจะเป็นยังไง
คือมันกังวลไอซ์คือจะกังวลเรื่องลูกไปมาก จนทุกวันนี้ มองลูกก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกโตเลย คือแบบ
แค่นี้ได้ไหม คือไม่อยากให้โตเลยไม่อยากให้ลูกไปเจอ
แบบหนึ่งสองสามสี่แบบแปลกๆอะ
นี่อะไรที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนที่ ได้เคยได้ยินมาหมดเลยนะใน ละครที่บอกว่าเออ
เหมือนกับ โตแล้วเป็นพ่อแม่กันถึงจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริง เอ้ย
ไอ้คำนี้มันจริงมากๆเลยแบบแบบเดี๋ยวถ้าพวกหล่อนได้เป็นพ่อเป็นแม่กันนะพวกหล่อนจะรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่มันก็จริงคือคือความกังวลแหละสำหรับไอตอนนี้ที่ยังสลัดไม่ออกจากลูกเลยนะคือกังวล

พ่อเขากังวลแต่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยพูดแต่ดูรู้เพราะเขาจะแบบแบบ
เขาจะเป็นคนติดลูกมากคุณพ่อเนี่ยแล้วเขาจะติดลูกทุกฝีก้าว
ลูกก็ติดเขาเขาก็ติดลูก แล้วเมื่อไหร่ที่แบบลูกมีปัญหาหรือแบบจะต้องไปเผชิญกับการ
สมมติจะไปเรียนอย่างเงี้ย จะไปเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเจอภาษาคนที่เป็นต่างชาติเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ลูกมันจะเอาตัวรอดปะวะ มันจะกล้าพูดออกมาปะวะ มันมันจะกล้าทำอะไรไหมวะอ้าวสุดท้ายแล้วเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นใน part ความรู้ความอ่านอะไรเงี้ยจะเป็นของคุณพ่อ

เออใช่ใช่เออ คำนี้คำ นี้เออเป็นสายวิชาการ
แต่เราก็จะเป็นสายใช้ชีวิต

ทำกับเราอย่างงี้ ป่ะ ไม่ เป็นแต่เรารู้สึกว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่าง
หรือว่าพ่อแม่ไม่มีเวลามาทำอย่างนี้กับเราเพราะว่าเรามีน้อง
หรือเขาก็เลยเอาเวลาไปอยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ย
วิตของเขาหรือแบบ ละครหรืออะไรก็ตามที่ เนี่ยมีฉากแบบเนี้ยที่แบบแม่
ยุ่งกับลูกเยอะๆแล้วทำให้ลูกมีปัญหาเนี่ยเราเคยแบบคิดป่ะว่า
นี่ดิฉันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่คิดเพราะเดี๋ยว
คิดแล้วเดี๋ยวมันจะใช่ ไม่ก็ก็แอบมีคิดบ้างแต่ว่า ก็ไม่ได้คิดอะไร
อย่างนั้นลึกขนาดนั้นแต่เราชอบเหมือนที่เราบอกอะเราชอบกังวลเรื่องลูก
เราแค่กลัวว่าลูกมันจะไม่แกร่งเท่าเราไงเรารู้สึกว่าตอนเด็กเนี่ย
พ่อแม่เขาก็เลี้ยงเราแบบ ตามมีตามเกิดอะแล้วเราก็เรารู้สึกว่าเราแกร่งมากเลยถึงทุกวันเนี้ย
แล้วลูกอะลูกมันถูกเลี้ยงมาแบบความปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดจะแบบปล่อยลูกแบบเอ้า ปล่อยอย่างเงี้ย ปล่อยแต่ในใจนึงก็โอ๊ยลูกฉัน
เข้าใจป่ะคือมันปล่อยแต่มันไม่สุดอะเอออะไรอย่างเงี้ย
นี่ตอนที่ความเครียดตอนนี้ที่เป็นอยู่ที่บอกยังสลัดไม่ได้อะ
ที่แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ลุกลุกลุกลุก โอ้ไม่ได้อะ
กับตอนช่วงหลังคลอดที่บอกเป็นซึมเศร้าฮอร์โมนตกเนี่ยเทียบกันแล้วอะ
โอ้ยอันนั้นดิ่งกว่าเยอะ หมายถึงอันอันซึมเศร้าหลังคลอดดิ่งกว่าเยอะ
ซึมเศร้าหลังคลอดอะมันดิ่งกว่าเยอะ คือมันอยู่ในหัวสามเดือนอะมันอยู่ในหัวแล้วก็แบบ
พยายามย้ำคิดย้ำทำว่าฉันถูกฉันผิด เออยังไงอะไรคืออันนั้นอยู่ในหัวแบบประสาทเลย
แต่อันเนี้ยมันจะนานนานทีนานนานทีจะมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
กังวลนี่มันนานๆ ที เออเป็น ระลอกกังวล นี่มันก็มีมาเป็นระลอกระลอก
แต่ไม่ได้ดิ่งเท่าตอน เมื่อไหร่ที่ลูกสยายปีกเก่งแล้ว
เราจะเราจะแบบอุ๊ยลูกจะไปจากเราแล้วเหรอ มีความเครียดอีกแล้ว
ลูกทำอะไรไม่เป็นก็เครียด ลูกทำเป็นก็เครียด
คือไอคิดว่าคนเป็นแม่ค่ะ มันก็จะต้องมีคนแบบแบบไอบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบฉันฉลาดแล้วนะ แต่ก็ขอดึงไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไอเพิ่งผ่านความสูญเสียมาก็คือสูญเสียคุณพ่อ ใช่
คนทั้งประเทศรับทราบดี ตอน่ นี้สภาพจิตใจในเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างคะ? ใช
ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นแบบ ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นได้ยังไงอะ
แต่มันมันมันรู้สึกว่ามันมันจะต้องดีขึ้น แต่ทุกครั้งที่นึกย้อนกลับไปเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ดิ่งเหมือนกัน ตอนที่ไอ้ ประสบพบเจอเรื่องคุณพ่อเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ไม่เป็นอะไรเลย คือแบบปกติฉัน
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวกับสามี เอ่อ
คุณแม่ติดโควิด อาทิตย์แรกหลังคุณพ่อ น้องติดโควิดอาทิตย์แรกหลังคุณแม่
แล้วก็น้องสะใภ้สะใภ้ที่บ้านเราติดอีก แล้วเป็นอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่พ่อเสีย
คือเราคนเดียว ต้องตัดสินใจเองทุกเราถามใครว่าจะเอายังไงกับพ่อดี
จะเอาไงกับพ่อดีไม่มีใครตัดสินใจเลย ติดโควิดเพราะทุกคนติดโควิด
แล้วก็แบบไม่ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วมันกำลังเป็นเรื่องใหม่อยู่ตอนนั้นด้วย
มันเป็นเรื่องใหม่มันอะไรหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจนวันที่แบบเราสูญเสียคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตัดสินใจเองทุกอย่างสูญเสียคุณพ่อไป ที่บอกว่าตอนนั้นน่ะไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าต้องมีการแก้ปัญหาหรือเปล่า?
ต้องมีการแก้ปัญหาทุกอย่าง แต่คือพอเราถามคนในครอบครัวคนในครอบครัวก็จะไม่กล้าตัดสินใจไง
แล้วแต่พี่ไอซ์เลย แล้วแล้วแต่ไอซ์เลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบโอ้โหจะทำยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เราจะถ้าเรานั่งร้องไห้เนี้ยสี่ห้าหกก็จะร้องไห้ใช่ไหมโอเค
พอเรารู้สึกว่าเราช่วงพ่อเสียเนี่ย ไปแล้วเป็น ช่วงช่วงที่พ่อแบบมีมีมีวิกฤตเนี่ย
มันจะไม่เป็นอะไรเลย มันจะต้องต่อสู้กับเรื่องนู่นนี่นั่นหมดเลย
ความคิดเห็นจะไม่เป็นอะไร แต่พอพ่อเสียปุ๊บ ไม่นอนแทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะ
ฮะ หนึ่งเดือน ไม่นอน มีหน้าที่อย่างเงี้ย ดูอย่างเงี้ย ฉันพยายามจะนอน
ไอซ์จะเป็นคนไม่กินยานอนหลับ พยายามจะนอนก็หลับตาอยู่อย่างเงี้ย
ก็ถึงเช้าก็หลับตาแม่งอยู่อย่างเงี้ยวนไป พลิกไป พลิกไปพลิกมาจนแบบแบงค์บอกนอนบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยหลับตาเฉย
ใช่ป่ะนอนแบบไม่นอนไม่นอนไม่นอนไม่นอนเลยจนอ้วกอ้วกอ้วก แล้วกินไม่ได้แต่ไม่นอนไม่หาหมอ
จนรู้สึกว่าฉันต้องทำงานแล้วเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยฉันพังแล้วเดือนที่สองฉันต้องทำงานแล้ว
เพราะฉันจะต้องไปเจอคนอื่นบ้างแล้ว แล้วกลับกลายเป็น ไม่นอน
เวลาไปทำงานเราก็ไม่เฟซเราไปทำงานเราก็ไม่สนุก เพราะเราไม่เราไม่ได้นอน เบลอ
ก็เลยต้องไปหาหมอ หาหมอหาหมอ ใช่หาหมอจิตแพทย์ ตอนนั้นหาหมอ จิตแพทย์เหรอคะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ไป ตอนที่เราไม่ได้นอนหนึ่งเดือนเนี่ยเรารู้ไหมว่าเกิดจากเรื่อง
เราคิดว่าน่าจะเป็น after shock ในในคิดอันนี้อันนี้คิดคิดเองโดยที่ไม่ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยนะคะ
พอเราไปหาหมอคุณหมอก็บอกว่าว่าเราเป็น after shock จริงๆ แต่มันมันเป็นศัพท์ของเขาอะนะคะ
ซึ่งขออภัยมันมันจำไม่ได้จริงๆ อะไรเงี้ยมันเป็นช็อกของเราทุกครั้งที่เรารู้สึกอืม
นึกคิดถึงพ่ออะเหมือนตัวเรามันจะหดเข้าไปอยู่ในเนี่ยมันแบบ เหมือนฉันตัวคนเดียว
ฉันตัดสินใจคนเดียว ผ่านการเรื่องเรื่องก่อนที่มันเกิดเกิดขึ้น ต้องต้องตัดสินใจคนเดียว
ต้องอะไรคนเดียว มันรู้สึกว่าเหมือนกูตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
นั่นคืออาการที่ทำให้เรานอนไม่หลับ ใช่ เหมือนเราปล่อยเรื่องพ่อไปแล้ว
กลับกลายเป็นนี่เรื่องของเราแล้ว ฉันมีเวลาคิดเรื่องของตัวเองแล้ว
ว่าฉันจะต้องช็อกนะ ฉันจะต้องเสียใจนะ ฉันจะต้อง แล้วพอพ่อไม่อยู่
ฉันจะต้องเริ่มนับหนึ่งสองสามสี่ยังไงนี่ฉันนี่ คือ ยัง ไม่ได้เผชิญหน้ากับความเสียใจแหละ
ใช่ ยังไม่ได้เผชิญหน้าความเสียใจเลย ยังตกใจอยู่เลยแป๊บเดียว
เขาก็ไปแล้วไง พอเรากลับไปหาหมอหมอให้ยาเรามา เรารู้แล้ว
ยานอนหลับปะ มันเป็นยาอะไรก็ไม่รู้มันมันน่าจะเป็นยานอนหลับละหนึ่ง
แล้วก็เป็นยาอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าเราเป็น
เรารู้แล้วว่าเราต้องกินยา ฉันได้ยามาแล้ว วางไว้ ไม่ กิน อืมไม่ กิน
ไม่กินก็หาย เพราะเพราะว่าฉันได้รู้แล้วว่าอ๋อฉันเป็นอย่างนี้ไง หุย
ฉันเป็นจริง ๆ ด้วย แค่อยากรู้อ๋อ มันเหมือนตอนโรคซึมเศร้าหลังคลอดเลย
อยากรู้ คือแค่เรารู้ว่าเราเป็นจริงๆมีตัวมา confirm ว่าเราเป็นอะไรสักอย่าง
ใช่เราเป็นถ้าถ้าเกิดเราเป็นซึมเศร้าเราเป็นซึมเศร้าในเชิงไหน
เราเราอยากรู้แค่นี้ อ๋อ โอเค มันก็คืออันนี้คือวิธีของไอ
ซึ่งไอซ์บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า อันนี้มันคือความคิดเห็นส่วนตัวของไอซ์นะ
มันคือการการเยียวยาของตัวไอเองในแบบของไอ แต่ถ้าอย่างที่บอกไปว่าถ้าหาหมอ อืม
ก็ปรึกษาหมอมันคือเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว อืม อืม ก็คือขอขอสรุปอีกทีนิดนึงว่าวิธีของไอซ์อะ จ
จริงในความเข้าใจของมิ้นนะคือการที่ เราได้มีตัวบอกเหมือนกับมีตัว
ถ้าพูดง่ายๆภาษาธรรมะคือสติ มี สติขึ้นมาบอก มีตัวมา confirm ว่าใช่
จริงนี่นะ จริงนี่นะที่เรา คิดอย่างเงี้ย เออ นี่จริงนี่ อันนี้จริงจริงแล้วนี่อ๋อจริงแล้ว
ฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นอย่างนี้แล้วพอมีสติขึ้นมามันจะหายไปเอง ใช่
เป็นอย่าง นี้ นี่คือวิธีการของไอซ์ แต่ หลายๆคนอาจจะเลียนแบบไม่ได้นะคะ ว่า เป็นอย่างนั้นน่ะใช่ในตัวของไอ เอง ไม่ได

เพราะว่าเป็นคืออายุก็มากแล้วเนาะ

จะรู้ว่าเวลาก่อนเป็นประจำเดือนอะ
อารมณ์จะสวิงมากขึ้นเรื่อยๆ

มันจะต้องด่าใคร มันจะร้องไห้

แต่ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย

เมมไปแล้วดูเราก็จะเห็นแล้วว่า

นี้ก่อน เราอุ้ยใกล้แกเป็นเมนแล้ว

นี่คืออาการฮอร์โมนแปรปรวน

ช่วงนี้มันช้ำง่ายจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบ
มันเป็นเมนแล้วมันจะเป็นเมนแล้ว
มาบอกว่า อ๋อ อีกสองวันจะเป็นเมนอย่างเงี้ย เรา ก็มีตัว confirm ใช่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ใช่เหมือนเหมือนที่
ใน เหมือน เหมือนในมุมมองของไอ้ที่ย้อนกลับไปไงว่า อ๋อ เราไป
หาหมอเรารู้แล้วว่าเราเป็นแบบนี้จริงๆด้วย อ๋อฉันรู้แล้วฉันก็ฮิวตัวเองพยายามรักษา ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างงั้น อืม มันก็เลยหาย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ย้อนกลับไปอีกทีเรื่องคุณพ่อคุณแม่
พอเราเป็นพ่อแม่แล้วเนี่ยเราเคยเอาวิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่ของ

ดูเราไปเลี้ยงดูลูกเราต่อบ้างไหม เลี้ยง
ค่ะ คืออย่างพ่อแม่ไอซ์อะค่ะ เวลาเลี้ยงลูกเขาจะปล่อย ปล่อยแบบปล่อยจริงๆ ตั้งแต่เด็กจนโตไอซ์จะจะไม

ไม่ถูกพ่อแม่บังคับให้แบบทำอะไรเลย อย่าง เช่น ไม่ ถูกพ่อแม่บังคับให้ทำอะไรเลย คือแปลว่าปล่อยเราตาม
เช่นนี้เต้นอ่อน

จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะ คือจันทร์ถึงศุกร์นี่คือเรียนวิชาการถูกไหมคะ

แต่ ให้เขาเป็นคนบอกว่าอยากเรียนอะไร บอกให้เขาเป็นคนบอกอยากเรียนอะไร
เท่านั้นเองคือแบบให้ลูกได้เลือกอะ
เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เราเลือกให้ลูกแล้ว
จันทร์ถึงศุกร์เป็นการเรียนในระบบ
เลือกให้ เขาแล้วใช่ ใช่ ใช่แล้วคือพ่อแม่ไอซ์ก็จะไม่ได้คาดหวังให้ไอซ์ว่าแบบว่า จะต้องเรียนเก่งจะต้องมีความสามารถจะต้องทำอะไรได้ ลูกต้องเรียน แต่เสาร์อาทิตย์ลูกอยากเรียนอะไรแล้ว แต่
คือบ้านไอเลี้ยงลูกให้โตให้จบให้มันช่วยเหลือตัวเอง ทุกวันนี้หาเงินเองได้พอแล้ว
ไม่ไม่ได้แบบตั้งกฎตั้งเกณฑ์อะไรอะไรเงี้ยไอเอาอันเนี้ยของพ่อแม่ไอที่ทำให้ไออะมาใช้กับลูก
อืม มีอะไรที่ไอซ์อยากแชร์เผื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่กำลังเตรียมตัวจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ณตอนนี้ อืม
อยากจะบอกว่าอย่างคุณพ่อคุณแม่ก่อนละกัน คุณพ่อคุณแม่ที่พร้อมที่กำลังคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีลูกเนี่ย มันสนุกแน่นอน
ตอนช่วงที่คุณแบบตั้งท้องกันเนี่ย คุณดูแลกันให้เต็มที่ คุณดูแลเธอดูแลฉันความเป็นแบบสัมพันธ์กันอะให้เต็มที่

กับอารมณ์ตัวเอง ที่จะแบบปล่อยออกไปกับคนรอบข้างให้ได้ละกัน เพราะเรา ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรกับคนรอบข้างไปบ้างไงว่ารู้ว่าเขาจะเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน อืมคือสิ่งที่มิ้นได้รับจากไอซ์อะคือเรื่องของการยอมรับ ใช่ต้องยอมรับความจริงให้ได้ไง ยอมรับความจริงนะทั้งเรื่องการเป็นเบบี้บลูนะ ภาวะซึมเศร้าเนี่ยพอเรายอมรับได้ว่าเราเป็นจริงๆเราก็จะได้แก้ไข อย่างเรื่องอะไรนะ ลูกโตแล้วลูกทำอะไรได้เองแล้วก็ต้องยอมรับว่า ค่ะ อืม อืม
พ่อที่ตอนแรกเรา อาจจะไม่ได้ยอมรับความ สูญ เสีย อืม เออ แต่แต่แต่แต่ว่าไอจะบอกว่าไอเนี่ย แต่ก่อนก็เป็นคนคิดบวก แต่ไม่บวกได้มากเท่านี้จนถึงวันที่ไอเสียคุณพ่อ พอวันที่ไอเสียคุณพ่อปุ๊บไอรู้สึกว่า โหย บวกมาก แบบ พยายามใช้ชีวิตให้มันแบบเต็ม โอ๊ย ไม่อยากร้องไห้เลยอะ วนมาถึงพ่อแล้วร้องไห้ทุกทีเลยกำลังจะเล่าว่า
พอพอเรารู้สึกว่า เราได้เสียคนที่เรารักมากๆไปอะ ชีวิตมันเหลือเท่าไหร่ไม่รู้อะ มองโลกในแง่บวกไปอย่าไปคิดลบอย่าไปคิดแย่กับใครอย่าไปคิดอะไรที่มันเลวอะ พอบวกไปปุ๊บเนี่ยมันดีหมดเลย
พอเราสูญเสียคุณพ่อปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า คนเราจะจะเหลือเวลาในชีวิตอีกมากแค่ไหนกันเราจะเอาชีวิตวันๆมาคิดอะไรแย่ๆทำไม
ลบทำไม ใครที่คิดลบกับเราหรือเรารู้สึกว่าหรือทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่า คนในออฟฟิศฉันอะมันไม่เลิศเลย คนแถวบ้านฉันมันไม่เลิศเลย เพื่อนฉันมันไม่เลิศเลย มันชอบพูดจาฉันรู้สึกว่าไม่ดีนะ
คิดไว้เลย เกิดมาคนเดียว ก็ตายไปคนเดียว คุณก็ใช้ชีวิตของคุณเป็นคนเดียวได้ เพราะคนที่หาเงินน่ะไม่ใช่เพื่อนคุณ คุณค่ะ เท่านั้นเอง อยู่กับตัวเองให้ได้แล้วทุกอย่างมันจะง่ายมาก

เข้าใจค่ะโหวันนี้ สิ่งที่ได้จากไอซ์นะคะคือว่าตั้งแต่เราคุยกันมาตั้งแต่เรื่อง Baby Blue คือภาวะซึม เศร้า เอออืม ค่ะ
มีอีกหลายหลากหลายปัญหาหลายแง่มุมมากแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราก็คือผู้หญิงนี่แหละคุณแม่ก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละที่มีหลายบทบาทต้องเจอเรื่องอะไรในแง่มุมต่างๆมากมายที่จะต้องแก้ไปแ ละ เมื่อเราเจอปัญหาอะไรสักอย่างเราก็แค่ต้องรู้ว่าสิ่งนี้มันมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวหรอกมัน เกิดขึ้นกอืม อื ม จริง จริงค่ะับแม่ทุกๆคน แล้วเราก็เห็นปัญหาแล้วเราก็ยอมรับแล้วแก้ไขไปซะ แค่นั้นขอบ จริง
คุณไอซ์มากๆเลย อย่างสุดท้ายอยากให้ฝากผลงาน ว่าช่วงนี้ทำอะไรมีอะไรติดตามได้ที่ไหนบ้างค่ะอ๋อ

แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราในซีซั่นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็คือเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหา ปรึกษาเพื่อนก็แล้ว ปรึกษาสามีก็แล้ว
เล่นกับลูกก็แล้วยังไม่หาย
คิดว่าทางที่ดีก็คือพบผู้เชี่ยวชาญได้นะคะ
วันนี้ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ขอให้หายคิดเยอะไ
ใช่เป็นคนคิดเยอะเนาะ
ขอให้มีความสุขในชีวิตการเป็นคุณแม่นะคะ
ขอให้ครอบครัวสุขสันต์ตลอดไปค่ะ

ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณ มากSounds Good Podcast เพราะ
ข้างในต้องใช้หัวใจฟัง สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเปาโลรักษาอย่างเข้าถึงดูแลอย่างเข้าใจ โรงพยาบาลพญาไท ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ